ปิดท้ายกันที่กรมการค้าระหว่างประเทศมีการผลักดันธุรกิจไทยที่มีความพร้อมในการจับคู่ธุรกิจเพื่อไปลงทุนในต่างประเทศ
กรมเจรจาระหว่างประเทศกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ร่วมลงนามความร่วมมือด้านการลงทุนระหว่างธุรกิจและการศึกษาของประเทศไทยและญี่ปุ่น
จับคู่กับนักธุรกิจของไทยเพื่อมองหาโอกาสด้านการลงทุนในญี่ปุ่น
รวมทั้งนำนักธุรกิจไทยเดินทางไปจับคู่ทางธุรกิจที่
จะมีขึ้นนะครับในเดือนมีนาคมปีหน้าด้วย นอกจากนี้กรมเจรจาการค้าระหว่าง
ประเทศยังหวังที่จะร่วมลงนามลักษณะนี้กับประเทศอื่นๆครับเช่นจีนและก็